แล้วก็เมื่อวานนี้หลังจากที่เรารายงานข่าวอเด่นดอกประดู่
ตลกชื่อดังที่เสียชีวิตในวัย แปดสิบ ปีจากโรคชรา
บรรดาตลกครับทั่วฟ้าเมืองไทยเลยก็ไปร่วมพิธีรดน้ำศพ
กราบลาอเด่นเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ

ทางครอบครัวนำร่างนายบรรพตวีระรัตน์หรือที่เรารู้จักกันในนามของเด่นดอกประดู่
ซึ่งท่านเสียชีวิตด้วยโรคชราในวัย แปดสิบ ปี
ญาติก็ลำเลียงร่างมาประกอบพิธีรดน้ำศพครับที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรในกรุงเทพ
โดยมีครอบครัวญาติและเพื่อนพี่น้องศิลปินตลกมาร่วมไว้อาลัยทั้งอาเป็ดเชิญยิ้มนะครับ
มีพี่เด๋อดอกสะดาวพี่ถั่วแระเชิญยิ้มนายโย่งเชิญยิ้มคุณนุ้ยเชิญยิ้ม
แล้วก็คุณดูดอกกระโดนด้วยครับนี่อาเป็ดนะฮะ
แม่ตือสุวพันธ์อุบลชาติครับภรรยาของอเด่นดอกประดู่ก็เปิดใจกับทีมข่าว
เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังด้วยนะครับว่า
สามีก็คืออเด่นนี่แหละฮะหลับไปในช่วงตีหนึ่งครึ่ง
นอนหลับไปเฉยไม่ได้สั่งลาอะไรเลย
แม่ตือบอกว่าอเด่นเนี่ยจะห่วงแค่โรงงานครับ
แต่หลังจากนี้ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น
ตอนนี้ไม่มีอะไรที่ติดค้างกันแล้ว
ตลอดระยะเวลาที่ดูแลกันมาเกือบห้าสิบปี
แม่ตือเนี่ยบอกว่าอเด่นเป็นคนที่รักครอบครัวมากครับ
ไปฟังคุณสุวพันธ์อุบลชาติหรือว่าแม่ตือหน่อยฮะ
ใจคิดว่าไม่น่าจะเร็วขนาดนี้
ยังคิดว่าอยู่สักปีนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้สั่งอะไรเลยแต่เขาไปเป็นให้ดูแลโรงงานเท่านั้นแหละ
ก็จะห่วงโรงงาน โรงงานดินไม่ลองไม่รู้อะค่ะ
พ่อบอกว่าเหนื่อยมาแล้วให้หลับสบายไปดีๆ
ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ลูกเมียไม่ได้ลำบากเลย
ให้ไปสบายๆเหนื่อยมาเยอะแล้ว
ส่วนเพื่อนพี่น้องศิลปินครับอย่าง
เป็ดเชิญยิ้มพี่เด๋อดอกสะดาวคุณถั่วแระเชิญยิ้ม
นายโย่งเชิญยิ้มนะครับก็มีการ
มาเปิดใจกับสื่อมวลชนครับถึงการสูญเสีย
บุคลากรของวงการตลกในครั้งนี้ว่า
พวกเขาช็อกจริงครับและตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่า อเด่นเนี่ยจะจากไปเร็วขนาดนี้ครับ

แล้วอเด่นเนี่ยก็เปรียบเสมือนครูในวงการ
ซึ่งตอนนี้อเด่นก็ไปสบายแล้ว
ในช่วงที่ผ่านมาทางครอบครัวก็คุยกันตลอดครับ
พวกเขาเห็นใจภรรยาที่ดูแลในช่วงที่อเด่นป่วย
แล้วก็เล่าถึงเมนูที่อเด่นชอบมากก็คือ
บะหมี่หมูแดง สิ่งที่เพื่อนๆพี่น้องอยากจะบอกคือ ค่ะ
ตอนนี้ไปเป็นเทวดาแล้ว
แล้วก็ถือว่าโชคดีที่ได้เกิดมาเจอกัน
ถ้าเจอกันอีกทีเมื่อไหร่จะขอไปเล่นตลกด้วย
และขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาครับ
เสียงหัวเราะมีเสน่ห์ก็พี่เด๋ออีกคนเสียดาย เนาะ ใช่ ใช่ตายแล้วเสียดายตายไปแล้ว เสียดาย ตายไปเสียดาย ไม่ได้ยังเอาเหรอ ไม่น่าตายเลย เฮ้ยของมันล็อกกันเลย จะจริงจริงจริงๆนะเสียงพี่เอ่อเสียงหัวเราะของพี่เขา มีเสน่ห์แล้วก็พี่เด๋ออีกคนอยากจะบอกอะไร ใช่
กับพี่เด่นก็ก็ก็ขอบ สามตัว สักงวดหนึ่งครับอะไรเนี่ย เอ อใช่ อายุแปดสิบใช่ไหม วันที่ สิบเจ็ดธันวาคมนี้จะอายุแปดสิบแล้ว ไม่ได้ใบ้นะแต่ว่านี่ เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะ วันที่สิบเจ็ดธันวาคมสามตัวตรงๆสัก งวดหนึ่ง ใช่ไหมเนี่ยรออยู่เนี่ ยสามตัวตรงๆสักงวดหนึ่ง ใช่ครับผม แปดสิบอ่า ใช่ วันที่ วันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
ธันวาคม จะอายุครบแปดสิบแล้วพี่เด่น เกือบแปดสิบหรือว่าแกกลัวอายุแปดสิบไม่รู้รีบไปก่อน อายุแกก็มากแล้วนะ
เมื่อกี้โย่งอะ ให้หวยด้วยอายุ

อะไรอะ พี่ไปดูเห็นอะไรมาเนี่ย
ของผมที่จะจะนะครับ จะจะนะงานนี้ไม่แน่นะ
นี่แหละครับก็เป็นบรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินตลกนะครับ
ของอเด่นมาเปิดใจพูดถึงการจักรไปครั้งนี้นะครับ
สำหรับพิธีสวดอภิษฐรรมศพอเด่นดอกประดู่จัดตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
จัดไปจนถึงวันเสาร์นี้นะคุณผู้ชมสิบห้าตุลาคม
และมีกำหนดชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมในเวลา สิบหกนาฬิกาครับ ครับ